ร้องได้ให้ล้าน
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน
จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทอง
ไม่ต้องดมดมมองมองโอกาสทอง

เพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่นบาท
เฟิร์สร้อง

เฟิร์สร้องผิดในเพลงที่สาม

จะเอาไงก็ไม่มาเอาไง

ปล่อยไว้จะเสียของ
รู้ไหมว่าเราร้องว่าจะแล้วผิด
หรือว่าไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมเนื้อจริงของเขาก็คือกลัวเสียของ นี่ไงนะ เฟิร์ส ถึงวันนี้
จะร้องผิดนะแต่พี่และคนไทยทั้งประเทศที่กำลังดูอยู่
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เขาได้เห็นจาก
เฟิร์สเลยคือเด็กผู้หญิงวัยสิบห้าที่มีความ
กล้าหาญและมีความมั่นใจสตรองมากความผิดในครั้งนี้ไม่ได้ความผิดใหญ่หลวงอะไร
มีทั้งแพ้ทั้งชนะ เพียงแต่ว่าวันนี้
เท่านั้นเองแต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะพ่ายแพ้

ยังมีครอบครัวที่นั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งพี่แอบมองอยู่ตลอดเวลาว่า
เฟิร์สจะไม่มีพ่อส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็มีค่ามากเลย
ไม่ว่าจะเป็นแม่คุณน้าแฟนคุณน้าที่คอยรัก
คอยอุ้มชูคอยปอบอารมณ์เฟิร์สนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ชนะแต่มีครอบครัวเหลืออยู่ค่ะเฟิร์ส
ต่อไป วันข้างหน้ายังมีเหลือ
เสียใจทำใหม่ลูกครับสู้ใหม่ คุณน้าล่ะคะ
ก็น้องทำดีที่สุดแล้วค่ะไม่เป็นไร ตอนเนี้ย
น้องเฟิร์สได้ทำทุกอย่างแล้วหนึ่งได้แสดงออกถึงการต่อสู้ให้กับคุณแม่
ได้แสดงให้เพื่อนที่โรงเรียนดูอยู่ได้ออกทีวีได้ให้คนรู้จัก
เงินกลับบ้านวันนี้น้องเฟิร์สชนะใจพวกเราทุกคนนะครับ

นี่ก็คือผู้หญิงตัวเล็กที่มาสู้เพื่อแม่
แต่ในการผิดพลาดครั้งนี้ก็ไม่ได้ศูนย์เปล่าค่ะ
การผิดพลาดครั้งนี้ทำให้น้องเฟิร์สมีเงินติดกระเป๋ากลับบ้าน

ส่วนเรื่องบ้านพี่จะ พยายามทำแคมเปญและหาสปอนเซอร์
ในเรื่องการทำเหล็กดัดอะไรพวกนี้นะ

อย่างน้อยมีเหล็กดัดกลางคืนจะได้หลับสนิทบ้าง
ไม่ใช่ว่าไม่หลับสนิทซะเลยทุกคืน ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบใจขอบคุณนะครับ
น้องเฟิร์สนะครับน้องเฟิร์สนักสู้มีชีวิตอยู่เพื่อแม่นะครับ

วันนี้ก็รู้สึกเสียใจค่ะที่ทำไม่ได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้
แต่ยังไงหนูก็สัญญาว่าหนูจะไม่หยุดแค่นี้
หนูจะตั้งใจทำความฝันของหนูให้เป็นจริง
ถึงวันนี้จะไม่ได้เงินอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้
แต่ว่าก็ถือว่าได้ใจคนดูขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรลูก
สู้วันพรุ่งนี้ยังมีนะลูกสู้ต่อไปแม่รักลูกนะ

มาถึงนักสู้ชีวิตคนต่อไปนะครับ
ที่ได้คัดเลือกเข้ามานะครับ

เป็นผู้หญิงอีกแล้วไปดูเรื่องราวของเธอเลยดีกว่านะครับคุณจันเพ็ญสาวพิการร่างเล็กหัวใจเหล็กครับ ชื่อจันเพนค่ะนามสกุลมายาอายุสี่สิบหกปีมาจากจังหวัดชลบุรี

เวลาวันหยุดวันทำงานแม่หนูก็ไม่ได้หยุด
แม่หนูต้องไปขายของขายขนมครกขายขนมจีน
ขายทุกอย่างที่สามารถนำเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันได้

บางวันที่แม่เข้ากะบ่ายจะต้องนอน
แม่ก็ไม่ได้นอนเพราะว่าต้องไปขายขนมจีนที่วัด
เพื่อเอาตังค์มาหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน
แล้วแม่ก็ร่างกายไม่ครบสามสิบสองขาขาด
ปัญหาของพี่ตอนนี้ก็คือขาที่ขาดเนี่ยมันอักเสบบ่อย
ตอนนั้นรถชนตอนพี่อายุยี่สิบห้าตอนนี้พี่ก็สี่สิบหกแล้วเนาะยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
เนี่ยเลิกงานแล้วขับรถไปตลาดไปซื้อของ

แล้วชนประสานงาเต็มที่อัดเข้าที่ขาพี่เข้าไปตรงเครื่องเลย

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะก็เกิดอุบัติเหตุกับพี่อีก
วันพระวันที่ยี่สิบสี่กันยา

แล้วก้าวขาไปอะขาปลอมไอ้สายสายรัดขาปลอมมันหลุดพี่ไม่รู้ตัว
แม่ก็เดินไปแต่ขาปลอมแม่ไม่ไปด้วย
ขาแม่ก็เลยล้มลงไปแล้วแม่ก็เจ็บมากแล้วก็ร้องไห้ด้วย
เวลาหนูเห็นแม่เจ็บเจ็บขาหนูก็เจ็บใจหนูเหมือนกันด้วย
เพราะว่าหนูไม่สามารถช่วยอะไรแม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ขาขาพี่ก็เล็กลง
ร่างกายเราเล็กลงหมอให้ควบคุมน้ำหนักอะไรคือไม่ให้

เนี่ยมันผุดออกไปเนี่ยพี่เพิ่มนี่เป็นสิบสิบอันแล้วเนี่ย
แต่พี่ไม่ได้จะเอาตังค์นี้มาเพื่อทำขานะ
จะเอาตังค์ไปโปะบ้าน อยู่สามแสนเก้าราคาซื้อตอนปีแรกเลยนะ

ถ้าหนี้บ้านพี่หมดพี่ก็ตรงที่ส่วนที่ส่งบ้าน

พี่กลัวเดี๋ยวตอนขึ้นมหาลัยพี่จะไม่มีตังค์

เป็นกำลังใจให้พี่ตรงนี้แหละเขาเป็นเด็กดี
ทุกวันนี้แม่ก็เป็นเสาหลักของบ้านค่ะ
เพราะว่าพ่อไม่สามารถทำงานได้

หนูก็ห่วงร่างกายแม่

นอกจากขาแม่หนูจะขาดแล้ว
แม่ก็ยังตับฉีกซี่โครงหักน้ำท่วมปอดด้วยค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าไม่ต้องคิดมากอะไรมาก
หนูก็เป็นกำลังใจให้แม่ที่สุดแล้ว
นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของเธอนะฮะคุณจันเพ็ญ แม่เรื่องราวมันสุดยอดเลย ชีวิตต้องสู้ ค่ะ
ต้อนรับเธอเลยนะครับคุณจันเพ็ญสาวพิการร่างเล็กหัวใจเหล็กครับ

สวัสดีค่ะ

แคล้วคล่องว่องวัยแข็งแรง

ครับผมเดินมานี่ปุ๊บเลย
วันนี้มามีใครมากับคุณจันเพลบ้างครับวันนี้

วันนี้มาเชียร์

ลูกสาวเห็นว่า ติดภารกิจลูกสาว
ใช่ค่ะเขาต้องไปแข่งวิชาการค่ะ
เขาไม่ชอบร้องเพลงแต่ก็ไปทางวิชาการ

เป็นเด็กก็ต้องไปเรียนหนังสือกันไปนะครับ
เห็นชมเรื่องราวของคุณจันเพลแล้ว

พอเราฟื้นมาเราเห็นแล้วว่าขาเราเป็นแบบนี้
หมอบอกโอเคคุณจันเพลคุณต้องตัดขาทิ้ง

ถ้ายอมตัดที่แรกตัดแค่ฝ่าเท้าเนี่ยช่วงเท้าเนี่ย

อันนี้ทิ้งเอาไว้ก็เลยต้องตัดทั้งทั้งข้อเท้า

พี่ใส่ขาเทียมอยู่กี่ปีแล้วคะ ตอนนั้นอายุยี่สิบห้าตอนนี้สี่สิบหกปียี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ดปี อ๋อตอนที่ประสบอุบัติ
ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่มี ยังไม่มีแฟน ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ยี่สิบห้ายังเด็กอยู่

เทียมขาหนึ่งเนี่ยเราใช้ได้กี่กี่นาน ประมาณสองปีค่ะ สี่จะสี่ปีแล้วสี่ปีกว่าแล้ว ขานี้พี่ใช้มากี่ปีแล้ว พี่มีขากี่อัน
จริงแล้วมีขาหลายอันแต่ว่าอันนี้
ใช้ประจำค่ะใช้เป็นสแปร์ แล้วเห็น

อุบัติเหตุคือเชือกมันดีดตัว ค่ะนี่

ค่ะแรกแรกทำที่แรกเลยใส่อันนี้สองชั้นสามชั้นเอ๊ะมันมัน
มันเล็กลงก็ต้องเพิ่มเพิ่มงั้นก็ผุบลงไปเดินไม่ได้ แล้วอย่างนี้ไม่มีปัญหากับเนื้อข้างในเราไม่

พี่เอากำลังใจพวกนี้มาจากไหนอะคะ?
จากแม่กับลูกกับสามีค่ะ ช่วงแรกพี่เศร้าไหมคะ?
ช่วงแรกแรกรับไม่ได้ก็เศร้าค่ะเมื่อก่อนนี้พี่ไม่เคยให้ให้ใครเห็นขาเลย
แต่ใส่ขายาวตลอดตอนนี้แก่แล้วก็เลยใส่แบบเนี้ยเอาที่มันสบายอะตอนวัยรุ่นก็ไม่ให้ใครเห็นขา
ไม่มีใครรู้ว่าขาขาดบางคน อะ ค่ะ ช่วงเวลาที่พี่ยอมให้หมอตัดขาตอนนั้นพี่คิดอะไรอยู่ ตอนนั้นน่ะเลือด ที่เขาให้ยามันไม่เข้าเส้นแล้วมันพองหมดเลยเนี่ยแขน
พี่พองหมดเลย เป็นเดือนครับแล้วเส้นเลือดมันแข็งหมด คือนานมากอยู่โรงพยาบาล
ให้ที่ขาก็ไม่เข้า ให้ที่แขนก็ไม่เข้า

แทงไม่เข้าแล้วดันน้ำเกลือไม่เข้า
แล้วก็ร้องไห้มันแสบมันร้อนเหมือนไฟไหม้เหมือนไฟลวกอะ
รอจนแม่มาแปดโมงแม่เข้าเยี่ยมได้
แม่ถึงจะเอาน้ำแข็งมาประคบให้
ยายบอกเดี๋ยวเข้าห้องผ่าตัดเลย

น้ำเกลือกับยาเข้าไปในเส้นเลือดใหญ่

ไม่ใช่เพราะเป็นความกลัวผ่าแขนอีกอะ
ขาก็ตัดแล้วก็จะมาผ่าแขนอีกแล้วว่าไม่ไหว
เพราะน้ำเกลือจะเข้าไม่ได้ต้องตัด ตัด
เส้นที่เป็นเส้นเลือดใหญ่หมอบอกต้องผ่าแขน
ทีนี้หลังจากพี่ตัดขามานานเท่าไหร่พี่ถึงเจอสามี
ห้าปีค่ะ ห้าปีไปพบรักกันที่ไหนอะคุณพี่
เล่นดนตรีด้วยกันค่ะเขาเป็นนักดนตรีพี่เป็นนักร้อง

เขาไปจีบตอนช่วงออกพรรษา
เอาดนตรีไปไปช่วยงานวัดที่โคราช ครับ
แล้วกลับมาเดือนสี่ก็แต่งเลย

ตอนนี้ลูกสาวอายุสิบห้าสิบหกปีแล้วค่ะที่พี่ทรมานเนี่ย
ฮะ ทำไม สิบหกปีที่พี่ทนเนี่ย

มันเป็นแต่หนี้อะพี่ก็เลยเหนื่อยอะแล้ว

แต่เขาก็พยายามจะอย่าอดนะคะ

กลับไปนะผมก็จะให้รางวัลเขาอยู่แล้วล่ะ
รางวัลนี้คืออะไร โดยการเลิกเล่า
กลับไปจากที่นี่ วันนี้นะอ่าขอบคุณนะครับ คุณสามี พี่อยากบอกอะไรจากความในใจลึกๆกับเมียพี่บ้างในวันนี้ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะถ้าอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีกับผมน่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไปที่ไม่ดีผมขอโทษด้วย
Bu.

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เพราะว่าเขาเนี่ยพยานทั่วประเทศ

ผมดูออกดูจากคนที่เป็นผู้ชายด้วยกันนะฮะ

น้อยคนที่จะพูดแบบนี้แล้วน้อย
ที่จะยกมือขอโทษเมีย

ผมเชื่อว่าเขาทำจริงพูดจริง
แม่จ๋า มีลูกกี่คน

มีลูกสี่คนอันนี้คนที่เท่าไหร่คะ คนนี้
คนที่สามที่เขาเป็น

ล่างหัวแรงหาให้กินให้ใช้

เขาลำบากตั้งแต่พออายุสิบสิบสองอะ
เขาเลี้ยงแม่มาก็ช่วยแม่ทำงาน
พ่อมันเสียตั้งอายุนี่สิบสอง

แม่กอดพี่จันเพลเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

แต่จำความได้ มีแต่ทำงานลูกเดียว

ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลงไปเอง

ขาเป็นใจมากวันนี้

ให้กอดแม่ไม่ได้ให้กอดสามี

ขอให้ลูก ทำอะไรสมปรารถนาแล้วลูกนะ

สาธุ เลี้ยงลูก สาธุ ไปแล้วนะ

มาถึงเรื่องของคุณจันเพ็ญต่อทุกวันนี้
คุณจะเป็นทำอะไรบ้างอะวัน

ตอนเช้าไปทำงานแปดเก้าชั่วโมง

แล้วรายได้กับรายรับยังไงครับ

เพราะว่ารายได้กับรายรับมันไม่ค่อยพอกันไง
มีหนี้ไหมคะ อืม ฮะทีนี้ก็ ไปเอาไปเอากับแม่
เงินคนแก่แม่ในบัญชีไม่เหลือละ

ครั้งที่แล้วขายขนมจีนเอามาสามพัน

ก็คือรายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะครับ

คุณต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

ที่มาประกาศอย่างแข็งแกร่ง

เป๊ะใช่ เอาไปโปะบ้านพอโปะบ้านแล้วปลดภาระทั้งหมด
เราจะได้ทำมาหากินได้สบายไม่ต้องส่งบ้าน
แต่ว่าก่อนจะเข้าเกมเป๊กขออนุญาตย้อนอดีต
เมื่อสมัยวัยหวาน ไปเจอสามีในครั้งแรกนั้น

ช่วงนั้นร้องกอดฉันก่อนลา

อันนี้ พิเศษจริงปกติไม่ให้ยืมใหม่นะ

เนื่องด้วยเพื่ออนาคตที่ดีต่อกันนะคะ
จะได้ก้าวข้ามผ่านวันคืนที่ร้าย

เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเลยได้เสมอนะครับคนเราครับ
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีหรือไร
กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร
เธอสิเป็นคนไป
ฉันสิจำใจทน
คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม
เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน ว่าขาด
คน เธอคงตรอมใจตาย ขอบคุณ ค่ะ อืม นี่คือ เพลงในยุคนั้นในสมัยนั้น ที่ยังเล่นอยู่วงเดียวกันจีบกันอยู่ นะครอบครัว
สามีภรรยาพี่ ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปสู้ด้วยกันทั้งครอบครัว เปรียบเหมือนคนคน
เดียวกันนะคะพี่ถ้าสมมุติว่า
จับมือกันแล้วพากันไปนะพี่ในที่
ทางเดียวกันเราก็จะเจริญไปด้วยกัน
วันใดวันหนึ่งคู่ชีวิตเราที่จับมือกันอยู่

ทำให้ครอบครัวของพี่กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่ง

ให้หยุดก่อนให้พี่กลับไป
จุกกระดุกจุกกระดิกกันก่อน

เพื่อเติมความหวานให้แก่กันนะฮะ

ถึงแม้ว่าเธอจะขาพิการไปข้างหนึ่ง

คุณจันเพลนะฮะสู้หญิงเหล็กจริง

แล้วก็อย่าลืมทวนเรื่องเพลงด้วย นะ

เดี๋ยวคุณจันเพลมาครั้งหน้า

วันนี้เหมือนกับมาแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จัก
คุณจันเพ็ญนะครับสาวพิการหัวใจเหล็กคนนี้
ติดตามรายการของเราได้ใหม่นะฮะ

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านด้วยนะคะ
ที่ทำให้แม่กอดหนูครั้ง

กที่หนูจำความได้เลยอะ ได้ก่อนอีกแล้วอะ
ลูกชนะนะ ขอให้ลูก ใครเคยสอนแม่ใครไม่เคยสอนแม่กลับไปขอเลยนะ ค่ะ เพลงนี้มันมี

เพนต้องทำให้ได้นะเว้ยทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน
คุณจันเพ็ญ ร้องพอได้นะ